เอาเป็นว่าพาคุณผู้ชมไปดูพิธีจับปอบกันหน่อยที่อุดรธานีเนี่ยนะคะ
เวลาที่มีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งหลายคนต่อกัน
คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงไม่ได้เป็นโรคประจำตัว
แล้วก็ไม่ได้อายุเยอะ ใช่อยู่ดีก็คือเสียชีวิตไปเลย
คนจะโยนความผิดให้กับปอบว่ามากินไส้กินพุงแต่เรื่องเนี้ย
ก็สร้างความไม่สบายใจให้กับประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ก็คือหมู่ที่สองตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านในจุดนี้เขาลงขันกันเลยรวมเงินกัน
จ้างหมอผีมามาจับปอบในหมู่บ้าน
เพราะว่ามีคนตายในหมู่บ้านติดต่อกันหลายคน
พิธีนี้จัดขึ้นที่สาราประชาคมบ้านหนองขามหมู่ที่สองตำบลหนองไผ่
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านเขาลงขันค่ะจ้างคณะเลยนะ
มาเป็นคือหมอผีนี่มาเป็นคณะ
คณะหมอผีจากจังหวัดมหาสารคามมาปราบผีปอบ
หลังจากชาวบ้านเชื่อว่ามีปอบในหมู่บ้าน
นายทูลโภษีผู้ใหญ่บ้านค่ะเปิดเผยว่า
พิธีครั้งนี้ทำเพื่อให้ชาวบ้านเขาสบายใจ
รวมถึงทำแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการปัดเป่า

ส่วนเงินที่เอามาจ้างหมอผีก็เป็นเงินของชาวบ้านนั่นแหละ
ที่ลงขันกันนะคะฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เห็นบอกว่ามีก่อนหน้านี้มีคนตายต่อเนื่องมา
มันก็มีคนตายต่อเนื่องทีนี้ก็เลยอยากจะปัดรังความออก
ปัดรังควานออก อ่า แล้ว

เชื่อยังไงว่าอาจจะมีผีปอบผีอะไร

เสี่ยงทายดูนี่จะจำเป็นเสี่ยงทายดู

คือก่อนที่จะไปจ้างหมอผีมาทำจะต้องเสี่ยงทายก่อน
ว่ามีจริงหรือเปล่าซึ่งหมอผีเขาก็บอกว่ามีนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วก็ต้องไปจ้างคณะหมอผีมาปราบ

พร้อมด้วยวัยรุ่นชายในหมู่บ้านก็ต้องร่วมพิธีด้วย
คือเริ่มจากพิธีเซียงของ
ก่อนที่จะไล่จับผีปอบไปทุกซอกทุกซอยในหมู่บ้าน
ทั้งภายในบ้านเรือนตามท้องถนน
โดยหมอผีอ้างว่าวันนี้ตลอดทั้งวันเลย
สำหรับพิธีจับปอบจับได้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
จากนั้นหมอผีจับปอบใส่หาย

ก่อนจะเอาผีปอบไปทิ้งตามความเชื่อ
ถ้าคนในหมู่บ้านทราบว่า
เอาหายที่มีปอบอยู่ข้างในไปทิ้งไว้ไหน

จากเหตุการณ์ที่มีความเชื่อว่าในหมู่บ้านมีปอบ
ไม่ได้เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณอย่างเดียวนะ
เขาก็เชื่อด้วยว่าปอบจะต้องไปสิงสถิต
อยู่ที่ร่างคนใดคนหนึ่งในหมู่บ้าน
และหมู่บ้านนี้ค่ะคนที่ถูกสงสัยว่าเป็นปอบ
ชื่อว่าคุณยายสา
คุณยายสาท่านนี้นะคะอายุตั้งเก้าสิบแปดปีแล้วค่ะ
เป็นคนที่ชาวบ้านสงสัยว่าเป็นปอบ

เพราะก่อนหน้านี้มีคลิปของคุณยาย

ผู้จำไม่รู้เรื่องเหมือนคนถูกผีเข้า
ญาติญาติต้องพาไปรักษาทางศัยศาสตร์มาแล้ว
คลิปนี้แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณยายสาถูกสงสัยว่าเป็นปอบนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า

เพราะทุกวันนี้คุณยายรักษาศีลห้าตลอดเลย
ไม่ได้เป็นปอบแน่คนที่เป็นปอบเนี่ยเข้าวัดฟังธรรมไม่ได้เนี่ยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีพิธีจับปอบ
แล้วคณะหมอผีบอกว่าจับปอบได้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
ครอบครัวของคุณยายตอนนี้สบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ